คุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขออภัยเนื่องจากว่าเรื่องของการส่งข้อความทางไลน์มีปัญหาเล็กน้อยนะครับ
เอาละค่ะช่วงนี้มาดูขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะวันนี้จะมาวิเคราะห์ถึงเรื่องของปัญหาป่าไม้ในประเทศไทย
ก่อนหน้านี้จังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่ค่อนข้างมีอุดมความมีความอุดมสมบูรณ์
เป็นแหล่งต้นน้ำด้วยแต่ว่าล่าสุดมีปัญหาเรื่องของภูเขาหัวโล้นนะคะ
ไปติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันนะคะจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับ คุณดาวครับ คุณกอล์ฟครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับถึงแม้วันนี้จะส่งไลน์ไม่ได้
แต่วันก่อนดูในรายการนี้ครับ คนจังหวัดน่านคนหนึ่ง บอกว่า
ช่วยขีดเส้นใต้คุยเรื่องป่าไม้ที่น่านหน่อยเพราะว่ามีปัญหามาก
วันนี้จัดให้เลยครับเพราะว่า ได้เห็นความ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น
ดุเดือดรุนแรงจริงๆครับ อยากให้ดูข้อมูลดิบข้อมูลพื้นฐานก่อน
ต้องขอบคุณคุณสะสินเฉลิมลาภ ที่ได้ทำข้อมูลว่า
ดูจังหวัดน่านจังหวัดน่านเนี่ย มีทั้งหมดพื้นที่นะฮะ
ตารางกิโลเมตร ถ้าคิดเป็นไร่เนี่ย
ทั้งจังหวัด เจ็ดล้านหนึ่งแสนไร่
ทีนี้มาดูตัวเลขตัวเลขจากการสำรวจพื้นที่ป่า
เขาสำรวจมาจนกระทั่งมาถึงเมื่อสองปีที่แล้วสามปีที่แล้ว
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผลจากการสำรวจพบว่า
ที่น่านเนี่ยเหลือพื้นที่ป่าปกคลุมอยู่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน ไร่
เอาตัวเลขกลมๆจำง่ายๆ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน ไร่เนี่ย
คิดเป็นพื้นที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ของพื้นที่จังหวัด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่จังหวัดเนี่ย
เปรียบเทียบกับจังหวัดอื่นที่มีป่าอยู่อยู่ในเกณฑ์ไหน
อยู่ในเกณฑ์ที่มีพื้นที่ป่าน้อยแล้วครับ ถือว่าน้อย
ทีนี้ ถ้าท่านดูตัวเลขนี้ท่านจะตกใจ
คือย้อนไปตั้งแต่ปี สองพัน
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ย เมื่อ สิบสอง ปีที่ผ่านมา
จังหวัดน่านทั้งจังหวัดมีพื้นที่ป่าอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัด
ของจังหวัดอันนี้ก็ถือว่ามีพื้นที่
อยู่ในลักษณะที่ยังมากอยู่อุดมสมบูรณ์
แล้วผ่านไปสิบปี ทำไมถึงหายไปตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะครับ
ปีเนี่ยหายไป สิบเปอร์เซ็นต์คือหายไป เจ็ดแสน กว่าไร่

ไปอีก เจาะไปถึงในช่วงปีสี่เจ็ดถึงปีห้าหนึ่ง
ปี ห้า ปีเนี่ยอัตราเร็วของการทำลายป่า
คิดเป็น ห้าหมื่น ไร่ต่อปี ห้าหมื่น ไร่ต่อปีป่าหายไป ห้า
ไร่ต่อปีนี่ยังไม่เท่าไหร่ แต่ไปลองดูปีห้า
ถึงปีห้าหก ห้าหนึ่งถึงห้าหกเนี่ยมันอะไรกันนักหนาล่ะครับป่าถูกทำลาย
ไปปีละหนึ่งแสนไร่ หนึ่งแสนไร่นะครับ อ้าวหนึ่งแสนไร่เนี่ย ถามว่า หนึ่งแสนไร่ต่อปี
คิดเป็นเดือนไหมล่ะ เอาสิบสองหารเข้าไปสิ เดือนหนึ่ง ป่าที่จังหวัดน่านหายไป แปดพัน ไร่
เอาสามสิบวันหารกันไปสิ วันหนึ่ง ป่าที่จังหวัดน่านหายไปวันละ สามร้อยไร่นี่
มันเกิดอะไรขึ้นยังไงล่ะครับ ทำไมป่าถึงหายไปวันหนึ่งวันละสามร้อยไร่
ถามว่าในพื้นที่จังหวัดน่าน มีหน่วยงานไหนที่ดูแล
กรมที่หนึ่งก็คือกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์
ป่าและพันธุ์หน้าที่เขาเนี่ย

ตอนนี้ที่มีอุทยานอยู่แล้วเนี่ย

ที่จะประกาศใหม่อีก

นี่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ เขาเออกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขาดู
มีพื้นที่อุทยานอยู่ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ป่าเป็นพื้นที่อุทยาน
และสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์เกือบครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่กรมป่าไม้ดูแลครับ
กรมป่าไม้ดูแลพื้นที่ของกรมป่าไม้เนี่ยก็เป็นป่าสงวนแห่งชาติ
มีชื่อเยอะแยะอยู่ที่นั่นล่ะ ฉะนั้นปัญหาก็คือว่า
ทำยังไงที่จะหยุดยั้งการบุกลุกทำลายป่าที่น่านเอาไว้ได้
ที่ผ่านมานั่นไม่ค่อยเห็นความเดือดร้อนกันเท่าไหร่หรอกครับ
แต่ตอนนี้มันเกิดภัยแรงน้ำแห้งขอด เราก็รู้นี่ครับว่า
ป่าไม้เนี่ยมันเป็นป่าต้นน้ำโดยเฉพาะที่จังหวัดน่าน
เราเรียนหนังสือกันมาใช่ไหมครับล่ะแม่น้ำเจ้าพระยา
เป็นที่รวมของปิงวังยมน่าน ปิงวังยมน่าน รู้ไหมครับว่า
เฉพาะแม่น้ำน่านเนี่ย เกินกว่าครึ่งที่มาเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย
มาจากน่าน ปิงวังยมนั่น ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง
ก็แปลว่าน้ำที่ไหลมาจากแม่น้ำน่านเนี่ยสำคัญที่สุดที่จะมาหล่อเลี้ยง
กลายมาเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ลงไปในเขื่อนทั้งหลายทั้งหลายนี่แหละ
อ้าว แล้วถ้าป่าต้นน้ำของจังหวัดน่านเป็นอย่างนี้
อนาคตจะเป็นยังไงก็พอเดาออก ปีนี้เนี่ย มาชิมลางก่อน
สองปีแล้วที่ภัยแล้งเกิดขึ้น ฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่
คนนอกพื้นที่ เขาหยิบเรื่องนี้มาพูดกันวันก่อนโจอี้บอยบอกว่า
จะเอารวมพวกดารานักร้องไปช่วยกันบริจาคเงินไปปลูกป่า
กทมก็บริจาคเงินไปห้าแสนบาทและชักชวนให้คนมีกระตังเนี่ย
ไปช่วยกัน เพื่อจะฟื้นป่าที่ ที่น่าน ฉะนั้น การฟื้นป่า
ผืนป่าไม่ใช่ง่ายๆครับการปลูกป่าในอีกนาน ปัญหาก็คือว่า
จะยับยั้งยังไงที่จะไม่ให้มีการบุกรุกทำลายป่าหนักไปมากกว่านี้
มีคนตั้งคำถามว่า ไร่ข้าวโพดเนี่ย
ที่เขาไปถางป่าปลูกไล่ข้าวโพดตอนนั้นเป็นต้นเหตุสำคัญมากน้อยแค่ไหน
ตอบว่าสำคัญ เพราะว่าเขาไปตรวจตรวจดู
พบพื้นที่ที่ทำไร่ข้าวโพดอยู่เนี่ยรวมกันแล้วประมาณ หนึ่ง หนึ่งล้านไร่
ล้านไร่ นึกออกไหมฮะหนึ่งล้านไร่ประมาณแค่ไหน
เอาอย่างนี้ น้องกรุงเทพ ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งล้านไร่
กลายเป็นพื้นที่ ปลูกข้าวโพด
กลายเป็นพื้นที่ปลูกข้าวโพดและยิ่งจะถางกันไปเรื่อย
ก็วันหนึ่งสามร้อยไร่อะ วันหนึ่งสามร้อยไร่อะที่หายไป
ใครจะทำอะไรกับเรื่องนี้ก็จัดการกันเถอะครับ
แต่ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ คนน่านเขาบอกว่า อีกหน่อยเขาก็เดือดร้อน
ปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเราเนี่ย ถ้าดูโครงสร้างการแก้ปัญหา
เรามีหน่วยงานสามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับแก้ปัญหาป่าไม้
เรามีกรมป่าไม้เรามีกรมอุทยานเรามีกรมที่ดิน
หน่วยงานนี่ขึ้นกันคนละกระทรวง ใช้กฎหมายกันคนละฉบับ
มีความเข้มความอ่อนต่างกันในการดูแลรักษาพื้นที่ป่า
แล้วก็มีปัญหากันเองด้วย
นี้เป็นยุคที่พลเอกประยุทธ์มีอำนาจเต็มนะครับ
ลองดูสิครับว่าจะบูรณาการสามหน่วยงานสามกรมสามกระทรวงเนี่ย
ให้ทำงานไปในทิศทางเดียวกันได้ยังไง

อันที่สองนี่เป็นปัญหาเก่าแก่ตั้งแต่ผมเด็กก็คือว่า
ป่าไม้จังหวัดป่าไม้เขต
ใครที่ดูเดือดหน่อยใช้กฎหมายอย่างจริงจังหน่อย
สักเดี๋ยวก็โดนย้ายเพราะพ่อค้าไม้เจ้าของลงเรื่อยไปวิ่งเต้น
ให้ผู้ใหญ่สั่งการย้าย
ออกนอกพื้นที่ แล้วเอาคนที่หน่อมแน้มหน่อมแน้มมาอยู่แทนเขา
ก็จะได้ตัดไม้ทำลายป่ากันสะดวกนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ มีมา

ใครแข็งขืนขึ้นมาใครทำท่าจะมีฤทธิ์มีเดชหน่อยเดี๋ยวเดียว
ก็ถูกย้ายเอาไปเก็บไว้ที่อื่น แล้วเอาคนที่มีฤทธิ์น้อยน้อย
หน่อย ไปดูแลป่า ก็ไปเกรงใจคนปลูกป่าไปไปเกรงใจคน
ได้ วิ่งเต้นข้าราชการประจำไม่ได้วิ่งนักการเมืองมีผล
ประโยชน์ร่วมกันอ้าว สุดท้ายขึ้นมา ใครทำท่าจะรักษาป่าไม้อย่างดูเดือดหน่อย
เอาจริงเอาจังหน่อยอยู่ไม่ได้ ปัญหาเหล่านี้พลเอกประยุทธ์ก็ต้องรู้นะครับ
และถ้าปล่อยไว้อย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ไม่รู้จบ
ปัญหาเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย นี่เป็นเรื่องที่คนน่านเขาเรียกร้องมาว่า
อย่าปล่อยให้ป่าไม้น่านถูกทำลายไปมากกว่านี้
และนี่เป็นเรื่องที่คนริมน้ำเจ้าพระยาเขาเริ่มรู้สึกกันแล้วคนกรุงเทพก็รู้สึกกันนี่ครับ
ว่าปีนี้ที่ภัยแล้งเนี่ยเพราะป่าต้นน้ำถูกทำลาย ก็จังหวัดน่านนี่แหละครับ
เป็นตัวอย่าง นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
จากปัญหาภูเขาหัวโล้นในจังหวัดน่าน มีอีกแง่มุมนะคะก็คือเรื่องของการที่ประชาชน
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องที่จะช่วยโดยมีดารานักแสดงหรือว่าคนดังในสังคม

เขากำลังลนรงค์กันอยู่ ค่ะถ้าเกิดขึ้นแบบนี้ก็น่าจะดีนะคะจะได้ไม่ต้องรอรัฐบาลอย่างเดียว